คุณผู้ชมค่ะคุณชูวิทย์กระมวลวิสิตออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับเรื่องของ
โพสต์เอาไว้ใช่ไหมคะแต่วันนี้ นักข่าวบอกว่ายังก็ไปฟังเลคเชอร์ค่ะพี่อุ๋ย
คืออุปกรณ์คุณชูวิทย์มาพร้อมมากทั้งบอร์ดทั้งสแตนดี้
ทั้งการอธิบายไมเมย์เนี่ยมารุมมาตุ้มที่คุณชูวิทย์กันหมดเลยค่ะ
ลองดูหน่อยนะคะดูที่เน็กไทยคุณชูวิทย์ เออ
ก็ใช้ประโยชน์ได้อีกอย่างหนึ่งนะในไทยนะ
ก็เป็นอย่างนี้เหน็บไมค์เข้าไป
คุณผู้ชมลองดูหน่อยคุณชูวิทย์เขาวิเคราะห์เอาไว้ยังไงบ้างนะคะ
ก่อนอื่นคุณชุวิตบอกก่อนว่าสาเหตุที่ออกมาเปิดเผยข้อมูลก็เพราะว่า
รับไม่ได้ที่มีการเอาคะแนนเสียงของประชาชนที่เลือกตั้งมาจำนวน ยี่สิบหก ล้านเสียงไปแลกกับคนคนเดียว
คุณชูวิทย์บอกว่าเห็นรอยร้าวของแปดพักร่วม
จัดตั้งรัฐบาลตั้งแต่การชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรแล้ว
ส่วนการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้นที่เรานับเป็นครั้งที่สามที่มีการนัดกันไว้อาจจะเป็น สี่ สิงหาคม
ค่ะ คุณชูวิทย์บอกว่ารอดูนะ เป้าหลอกแน่
แล้วก็ให้เห็นว่าโหวตไม่ผ่านแปดพักร่วมไปกันไม่ได้
แล้วก็แหม สอดคล้องกับ การเดิน ทางกลับมา ประเทศไทยรอยร้าวเนี่ยเกิด ขึ้นเมื่อเกิด
ของคุณทักษิณชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็เลยต้องรอดูการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี
น่าจะได้นายกรัฐมนตรีคือรอบที่สี่ค่ะ
รอบที่จะเกิดขึ้นรอบสามอาจจะเป็นตัวหลอก
รอบที่สี่น่าจะได้นายกรัฐมนตรีตัวจริง
สูตรเป็นแบบนี้ค่ะคุณชุวิตบอกว่า
พรรคภูมิใจไทยจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล
จับมือกับพักเพื่อไทยและพลังประชารัฐ
มีสสรวม สองร้อยเจ็ดสิบเก้า เสียง
แล้วผลักก้าวไกลประชาธิปัตย์รวมไทยสร้างชาติ
ไปเป็นฝ่ายค้านมี สองร้อยยี่สิบเอ็ด เสียง
คุณชูวิทย์เอาป้ายสแตนดี้แต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร
แต่เป็นผู้ชายสูงค่ะ
อ้างว่าคนนี้แหละ ทำไมฮะ
จะเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป แต่ไม่ได้บอกเป็นใครนะ เหรอ

สูงด้วยเหรอ แต่มิวว่าเดาไม่ยากเลยอะพี่อุ๋ย สูง นายกคนให
สูงผู้ชายสูงแบบนี้ค่ะ
คุณชูวิทย์อ้างเพิ่มเติมว่าเนี่ยมีผู้ชายคนนี้
ขอเรียกว่าขงเบ้งก็แล้วกัน
เป็นคนที่เชี่ยวชาญในวงการหุ้นและวงการที่ดินอยู่เบื้องหลัง
เป็นคนทำนิติกรรมต่างและเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้
คุณชูวิทย์อ้างว่าไม่เกินวันที่ สิบห้า สิงหาคม
ได้นายกรัฐมนตรีและได้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่แน่นอนนะคะ

ดังนั้นนายกคนใหม่
นายกคนใหม่ประเทศไทย
จะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ประจักษ์หรือไม่
ภูมิใจไทยเมื่อเป็นแกนนำ
ภูมิใจไทยก็จะเป็นเจ้าบ้าน
จะเป็นคนเชิญพวกคุณมาร่วม

ผมเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล

ผมเชิญพลังประชารัฐอะทำไม

ผมมั่นใจว่าสูตรนี้คือสูตรสำเร็จ
ที่จะทำการสำเร็จ
แต่จะเป็นสูตรที่ผมเรียกว่า
ปล้นคะแนนประชาชน

อย่างที่บอกว่าคุณชูวิทย์อุปกรณ์อะไร

คุณยิ่งลักษณ์คุณพายับชินวัฒน์นะคะ

คุณประพัทธ์โพธสุทนเลขาธิการพรรคชาติไทยพัฒนา
แล้วก็มีภาพถ่ายที่คุณชูวิทย์บอกว่าเนี่ย
ภาพนี้เป็นโรงแรมแห่งหนึ่งนะ

แล้วนอกเหนือจากคนที่อยู่ในภาพนี้จริงแล้ว
ที่เคยบอกมีศาสดาของก้าวไกล
มีในทุนมีนักการเมือง
ทั้งคั่วเก่าคั่วใหม่อะไรก็ตามแต่ไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น

แล้วล่าสุดตอนนี้คุณทักษิณน่าจะอยู่

คือถ้าตามตามสูตรของคุณชูวิทย์เนี่ย
ก็คือการเลือกนายกครั้งที่สามถ้าเกิดขึ้นเนี่ย
เพื่อไทยเขาเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลตอนนี้ใช่ไหม

เพื่อไทยเสนอชื่อขึ้นไปเนี่ยจะไม่ผ่านหรอก
ใช่ค่ะจะเป็นตัวหลอกแล้วก็จะได้รู้ว่านี่ไงไม่ผ่าน

เป็นแก่นำในการจัดตั้งรัฐบาลก็จะไปถึงมือของภูมิใจไทย
โดยภูมิใจไทยจะเป็นคนจัดตั้งรัฐบาล
เพราะฉะนั้นก็ไม่ผิดอะไรนะถ้าเกิดเขาจะไปชวนเพื่อไทยเข้ามา
เพื่อไทยไม่ได้ว่าทิ้งก้าวไกลแล้วก็ไปย้ายสลับคั่ว
ก็จะดูไม่ ภูมิใจไทยเขาชวนมาชวนมาแล้วเขาให้เป็นนายกด้วย
ซึ่งนายกก็คือสแตนดี้ตัวสูงไม่รู้ใครนะ

แคนดิเดตนายกมีมีอยู่เก้าท่านเนี่ยใช่ไหมคุณเศรษฐาตัวสูงไหม